ผมอยากจะบอกประโยคนึงนะว่ากรรมอันใดผู้ใดกระทำกรรมใดๆกรรมนั้นย่อมตกต้องแก่ผู้กระทำ
คุณแพทเนี่ย เราก็รู้กันอยู่ว่า
หนึ่งในทางดวงทางโหราศาสตร์คุณแพทย์เกิดราศีลัคนาราศีมิถุน
ข้อที่สอง คุณแพทย์ ได้มีโอกาสจะได้พบคบหากับใครนำไปสู่การตั้งครรภ์
อย่างฉับพลันตามที่ทายในดวง โดยตอนทายก็ไม่ได้รู้ว่าจะเกิดเหตุนี้
หรือมีเรื่องนี้ก็คือการตั้งครรภ์
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องย้อนไปกลับไปถามว่า

รวดเร็วแปลว่าคุณแพทย์บอกว่าไม่เกิน สาม เดือนในการพบคบหา
นั่นหมายถึงเวลาที่รู้แล้วว่าตั้งครรภ์

ถ้าดวงตัวเองเป็นไปด้วยกรรมอันเกิดจากความเกี่ยวข้อง
แต่ตัวเองนั้นมิได้กระทำกรรมอันนั้นในชาตินี้ภพนี้

ผลไม้พิษที่ตำรวจท่านว่านั่นนะ
มันเป็นเรื่องของผลไม้พิษ
ถ้าหากว่ากฎหมายข้อนี้นะครับ
มีผลโดยไม่ดูตาม้าตาเรือ
ว่าผู้ได้รับ
ซึ่งอันนี้เป็นความจริงที่คุณแพทจะต้องไปตอบเอง
ในชั้นการสอบสวนหรือชั้นศาลก็ตามทีว่า

จึงมีความสัมพันธ์ถึงขั้นลึกซึ้ง

โดยที่ตัวเองก็มีภาระและหน้าที่คือดารานักแสดง
ที่มีภาระหน้าที่คือการต้องดูแลแม่ที่ป่วยเจ็บ
มันไม่รู้หรอกครับที่ว่าตัวของคนมาเกี่ยวข้อง

แต่แน่นอนในวันที่บอกว่าท้องหรือตั้งครรภ์
ทาง คุณเบ้นได้มอบเงินให้หนึ่งล้านห้าแสนบาท
หรืออะไรตามผมไม่ผมไม่แน่ใจจำนวนนะฮะ
นั่นแปลว่าอันดับต้นเราก็รู้กันอยู่ในภาษาผู้ชาย
เป็นการปลอบขวัญเป็นความรับผิดชอบเบื้องต้น

นี่เป็นลักษณะของคนดีๆต้องทำอย่างนี้เลย
พอเรารู้ว่าเราทำใครท้องมีเหตุมีภาระ

เรื่องนี้ไม่ใช่ความผิด เพราะจะรู้ได้อย่างไร
ว่าเงินนั้นมีที่มาอย่างไรเอายกตัวอย่างว่า
ถ้าเงินก้อนนี้มีการทำบุญ

เพราะฉะนั้นกรรมมันคือเครื่องชี้เจตนา
ผลไม้พิษเงินผิดก็ตามสืบตามสอบ

ผู้กระทำความผิดชั้นต้น

ไอ้สมร่วมคิดน่ะรู้ได้อย่างไรประมาณประเมินการ
เอาไว้ได้ว่าน่าจะแต่ว่า
คุณแพทย์อย่าได้กลัว เพราะผมได้ทั้งดูดวง
สอบสวนทวนความแล้วในระดับต้นเนี่ย
มีความบริสุทธิ์ใจเพราะตนเองนั้นมีธุระหน้าหน้าที่ภาระดารานักแสดงก็งานแยะอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย

ไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่

ความจริงก็จะเป็นเครื่องคุ้มครองตัวเหมือนกับ
คุณเชาเชา สุดท้ายความจริงก็จะเป็น
เครื่องคุ้มครองตัวอย่าคิดหลบหลีกออกนอก
ความจริง ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย
อันนี้ผมไม่แนะนำ ไม่ต้องคิดไปไหว้ไป
ไม่ต้องคิดไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปขอพรจากที่ใด
พรอันประเสริฐก็คือความดี
ความกตัญญูที่มีต่อแม่ ที่ดูแลแม่
ความรับผิดชอบในหน้าที่การงานที่ทำงานให้ทั้ง
หลายๆช่องที่รับผิดชอบเป็นพิธีกร
เป็นดาราเป็นอะไรก็ตามทีเนี่ยทำให้เต็มที่

แล้วก็มีหน้าที่ของความเป็นแม่อีกหน้าที่หนึ่งที่เกิดขึ้นใหม่
อันนี้เหมือนถึงต้องรอดวงมันเคลื่อนไปเองหรือว่ายังไงไหมคะ เอางี้นะ
ไอ้ที่เกิดขึ้นเวลานี้มันจะทำให้ตกใจ

ความตกใจใดๆผมก็เคยเกิด

ในขณะที่เราเป็นคนดังและมีชื่อเสียงเนี่ย

เรื่องนินทาเรื่องให้ร้ายเรื่องละเมิดเรา

หรือเราไปทำกับเขาด้วยเจตนาที่เราเป็นกุศล
แต่คนที่ทำกับเราเอาไปหาประโยชน์
ทางเสียหายมีหมดทุกอย่างครับ
แต่ตัวเราต้องยืนหยัดในความตรง

เพราะบางเรื่องกฎหมายไม่ใช่จะอ้างว่าไม่รู้
แล้วไม่ต้องรับไม่ได้

ผมเชื่อมั่นว่าดูจากดวงชะตาคุณแพท

อีกไม่นานภัยก็จะผ่านพ้น

ในความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณแพทจะคบกับใคร

เป็นช่วงของจุดของความสัมพันธ์ที่มีสุด
แตกแยกหรือว่าพลัดพราก

นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหาที่ไหว้พระไหว้พระไหว้เจ้า

ยึดมั่นในความจริงยึดมั่นในความดี
ความดีและความจริงความถูกต้องจะคุ้มครองตั